เตือนภัยกันหน่อยนะคะปกติแล้วเนี่ยบางทีขับรถทางไกล
ขับรถกลับบ้านหลายคนก็อยากเข้าห้องน้ำ
วิ่งหาที่ไหนล่ะคะก็ต้องไปที่ปั๊มน้ำมันนี่แหละค่ะ
แม่ลูกคู่นึงนะคะก็แวะเข้าปั๊มน้ำมันที่ชนบุรี
เป็นปั๊มใหญ่เหมือนกันนะคะเป็นช่วงเวลากลางคืนค่ะ
ปรากฏว่าเข้าไปได้สักครู่นึงเท่านั้นแหละลูกสาวร้องกรี๊ดเสียงดังลั่น
เพราะว่ามีผู้ชายผลักประตูตามเข้าไปปิดปากเธอ
แล้วก็จับหน้าอกหวังจะข่มขืนด้วย เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในปั๊มน้ำมันชื่อดังแห่งหนึ่งนะคะ
ตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองค่ะตำรวจได้รับแจ้งเหตุแล้วก็รีบเข้าไปตรวจสอบ
ก็เจอเด็กหญิงผู้เสียหายนะคะอายุสิบหกปียืนรออยู่กับคุณแม่
โดยน้องเนี่ยยังอยู่ในอาการตกใจกลัวแล้วก็ยังตัวสั่นอยู่เลย
แล้วก็นี่ค่ะมีผู้ก่อเหตุด้วยนะคะคือนายวิศนุอินแต้อายุยี่สิบเก้าปี
นั่งคอตกเลยเพราะว่าถูกชาวบ้านแล้วก็ตำรวจสายตรวจ
จับตัวเอาไว้ได้ทันควันขณะที่กำลังจะหลบหนีก็ยอมรับสารภาพค่ะว่า
ก็เลยเดินตามเข้าไปผลักประตูแล้วก็ก่อเหตุ
อ้างบอกว่าเพิ่งเคยทำแบบนี้ครั้งแรกก่อเหตุเพราะอารมณ์ชั่ววูบค่ะ
ทีนี้ไปถามน้องผู้เสียหายนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
น้องก็เล่าให้ฟังค่ะว่าน้องเข้าไปในห้องน้ำ
อยู่ก็มีผู้ชายผลักประตูเข้ามา
ประตูแล้วหนูได้ยินเสียงคนหนูก็เลยเดินออกมา แล้วเขาก็เลยวิ่งวิ่งออกมาจากตรง
แล้วก็มากดหนูแต่หนูไม่ล้มเขามาจับหนูแล้วก็ปิดปากหนูแต่หนูไม่ล้มแล้วไม่
ก็เลยตะโกนออกมาเขาก็เลยรีบวิ่งออกไปข้างนอก

ไม่รู้ค่ะแต่เขาอยู่ในห้องน้ำเขาแอบอยู่ในห้องน้ำอย่างนี้ประตูไม่ได้ปิดนะแต่เขาแอบอยู่
หนูออกมาแล้วหนูก็เห็นเขาวิ่งออกมา
เหมือนเขาซุ่มอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
อย่างนี้ก็แปลว่าไม่ตรงกับที่ผู้ต้องหาบอกไว้แล้วล่ะว่าเดินตามเข้ามา
เพราะว่าน้องบอกว่าเขาซุ่มอยู่ในนี้อยู่แล้ว

ก็ออกมาแล้วก็กดตัวน้องไว้เลยนะคะ
ซึ่งฝ่ายคุณแม่เนี่ยเล่าให้ฟังว่าก็กำลังทำธุระอยู่ในห้องน้ำห้องแรกนี่แหละ
ได้ยินเสียงลูกร้องเสียงดังก็เลยรีบวิ่งออกมาดู
ตอนแรกก็นึกว่าลูกเจองูหรือตะขาบค่ะ

แล้วก็วิ่งออกไปบอกให้คนช่วยจับตัวผู้ชายคนนั้นไว้
ชาวบ้านกับตำรวจเขาก็เลยร่วมกันจับตัวผู้ชายคนนี้ได้ทันควัน
ก็อยากจะฝากไปถึงทุกคนด้วยนะคะ
ที่เวลาจะต้องเข้าห้องน้ำตามปั๊มเวลากลางคืนเนี่ย
อย่าเข้าคนเดียวมันอาจจะเกิดอันตรายได้
ครั้งนี้โชคดีนะคะที่มาเข้าห้องน้ำกับลูก
แล้วก็ได้ยินเสียงลูกร้องตะโกนให้ช่วย
ไม่อย่างนั้นเนี่ยนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวบ้าง
ฝ่ายตำรวจเองบอกว่าเดี๋ยวจะสอบสวนทั้งสองคนแล้วก็ผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ
จะได้ตั้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ